คุณพิธาบ้างนะคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐเนี่ย
คือเมื่อวานนี้ต้องบอกว่าทุกอย่างมันชื่นมื้นไปหมดแล้ว
ชนะทุกอย่างมันชื่นมืดไปหมดแล้วขึ้นรถนะ
คุณผู้ชมออกไปขอบคุณประชาชน
ประชาชนยังตามแห่แหนเต็มกันสองข้างทางเลยฮะ

กับผม พิธาลิ้มเจริญรัตน์ แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนต่อไปของประเทศไทย

แล้วครับ
พี่เบิร์ต เอาภาพเก่าตอนหาเสียงมาเปล่า
ไม่ใช่เลยภาพเมื่อวานตอนเย็นเลย
ตั้งแต่อนุสวรีประชาธิปไตยตรงแมคโดนัลด์จุดเริ่มต้นตรงนั้น
นะแล้วแบบยาวไปคือคนเต็มและเสียงที่คุณผู้ชมได้ยินตะโกนเห็นไหม
นึกว่าปลาใสก่อนเลือกตั้ง
โอ้โหคุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะฮะ
นายพิธาริมเจริญรัฐหัวหน้าพักเก้าไกล
ก็ไปกับสสเก้าไกลนะฮะ

สามสิบสามเขตขึ้นรถแห่ขอบคุณชาวกรุงเทพมหานครครับ
รถเคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีประชาธิปไตย
อย่างที่น้ำแข็งบอกไปที่จุดหมายลานคนเมือง
ตลอดสองข้างทางที่ขบวนรถผ่านนั้น
นายพิธาก็ปราศัยไปพูดคุยทักทายประชาชนไป
ประชาชนก็ส่งเสียงเชียร์ไป
นายพิธาขอบคุณคะแนนเสียงที่เลือกพักก้าวไกลนะครับ

แล้วก็แจกลายเซ็นแจกกันแจกกันเรื่อยเลยนะครับ
นายพิธาย้ำว่ามีลุงไม่มีเรา
มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงประกาศไปแบบนี้
เราจะมาเปลี่ยนแปลงประเทศถึงเวลาที่ประชาชนจะเป็นใหญ่ในแผ่นดิน
เป้าหมายรถแมพที่ก้าวไกลสัญญาเอาไว้
ก่อนการเลือกตั้งนั้นจะนำมาเป็นเงื่อนไข

เงื่อนไขในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลฮะ
แล้วก็ขอบคุณประชาชนไปเรื่อย

แจกลายเซ็นไปเรื่อยครับ
แล้วการปราศัยครั้งนี้คนนี้ก็มา
ชูวิทย์กระมวลวิสิตมาดักรอครับ

วันนี้นี่พี่ชูขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
วันนี้ที่มาเนี่ยนะพิธา
มายินดีกับพิธาที่พิธาไม่เอาภูมิใจไทย
แล้วให้พักดังกล่าวไปเป็นฝ่ายค้านนะครับ
ที่สำคัญขอให้นายพิธาทำให้ดีที่สุด
คุณชูวิทย์เอาของมาฝากด้วย

ทำป้ายมาเป็นป้ายภูมิใจไทยต้องเป็นฝ่ายค้านมาวางที่พื้น

เดินเหยียบเลยดอมน้ำแข็งคุณผู้ชม
นี่ก็คือเชิงสัญลักษณ์ของเฮียชูอีกนั่นแหละ
นี่แหละครับท่ามกลางเสียงโหร้องของประชาชนที่อยู่ตรงนั้นครับ
คือเมื่อสักครู่เราได้ยินเสียงนายกพิธานายกพิธา
แต่ต้องบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะได้มาวิเคราะห์กันว่า
ความยากง่ายแล้วก็ขวากหนาม
กว่าที่จะได้เป็นรัฐบาลมันมีอะไรบ้าง